ดูกันไปอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอึ้งนะ
เขาว่ากันว่ามีการเผาศพเกิดขึ้นแต่ร่างไม่ไหม้นะคะ
เผาอยู่นานหลายชั่วโมงเลยคุณเหตุการณ์นี้เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ
เจ้าของช่องติ๊กต๊อกนี้เขาถ่ายคลิปตอนที่กำลังเผาศพนะคะ
เผาศพศพหนึ่งโดยที่ศพเนี่ยเผายังไง ไฟก็ไม่ไหม้
คุณผู้ชมในคลิปอะเขาบอกว่าเขาเริ่มเผาตั้งแต่บ่ายสอง
จนห้าโมงเย็นเผาไปละสามชั่วโมง
สุดท้ายนะคะคุณยายท่านหนึ่งเขาเดินเข้ามาแล้วเอาอะไรบางอย่าง
หวานลงไปในกองเพลิงแบบนี้เห็นไหม หวานลงไปแบบเนี้ย ครับ
ปรากฏว่าหลังจากที่คุณยายหวานอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไป
ศพเริ่มไหม้ค่ะ ตกใจเหมือนกันเนาะ
ทำการแก้เคล็ดได้แล้วประมาณนั้นแหละซึ่งในคลิปเนี่ยมีคำพูดเฉลยเอาไว้นะว่า

หลายคนก็บอกแบบคุณเลยว่าอาจจะเป็นการแก้เคล็ดของคน

บอกคนโบราณที่เรียนวิชาพวกศักยันต์นกคุ้มเผาไม่ไหม้
มหาอุดอะไรต่างๆเนี้ยคือมีแต่ว่าสมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วหรือเปล่าใช่ไหมอีกคนบอกว่าที่บ้านเราเนี่ยคนที่มีวิชาอาคมหรือมีของเนี่ยเขาจะใช้ใบมะขามป้อมเอามาแก้เคล็ดนะคะและบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าคาถานกคุ้มไม่กลัวไฟเอออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณผู้ชมในทางวิทยา
ไม่แน่ใจว่าเกลือไปทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง ได้ไหม เออนะแต่ว่าทางความ เชื่อและไสยศาสตร์ก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ด อะไรแบบ นี้นะคะยังไง ขอบคุณ ติ๊กต็อก ของ คุณฝ้าย เขียวสดนะคะเออ อะ ถ้ามองในมุมนั้นนะ วาน วานไม่ไง ยางรถกระเบิดไปสิบเซนแล้ว ไม่ยังก็ใส่ไปแล้ว ครับอืม